ดูคลิปที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลหลายคนวิพากษ์วิจารณ์
นี่คือวิธีการไล่ผีของพระเหรอนะฮะ
ในคลิปเป็นพระรูปหนึ่งกำลังไล่ผีออกจากตัวของคุณป้าท่านหนึ่ง
แล้วก็มีการใช้ทั้งไม้ตะพดจิ้มหลังใช้ทั้งมีดพระเหมือนขู่จะฟันนะฮะ
และคุณป้าก็ถูกถามว่ามาจากไหน
ป้าก็บอกกูถูกสั่งมากูมาจากเขมรอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าวิธีการไล่ผีของพระทำแบบนี้
เราไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันนะฮะ
มึงผู้หญิงหรือผู้ชาย มึงจะมาสู่กับใคร กูสั่งมาเขาสั่งกูมา หัวหน้ารถลงกูสั่งกูมา ไปเลย มาจากเขมร มาจากเขมร ใครมาจากไหน โอ้ยเขมรตายพูดไทยก็ไม่พูดไทยก็ไม่พูดเขมรก็ไม่ได้

นี่นั่งอยู่นี่นั่งตรงตรงสัตตยมาโสรยนกรสตินะประจิกตรสตินะมากรยรสตมอุญกรยรสตยรสตประยตรสตเนยรสตประ
อ่าก็ท่องบริกรรมคาถาเอาไม้ตะพดจิ้มหลัง
นั่งดีนั่งดีแล้วสักพักนะพระอาจารย์เนี่ย
ก็จะเอามีดพระขึ้นมาเงื้อมแบบนี้เหมือนจะขู่

วิธีไล่ผีที่ถูกต้องผีออกเกือบไม่ทัน
กลัวอะไรคลิปนี้มีคำตอบนะฮะ
ไม่ใช่ผีกลัวพระหรือกลัวจีวร
แต่ผีเนี่ยกลัวมีดพระเนี่ยนะฮะ
เป็นคลิปที่มีความยาวประมาณสี่นาทีสามสิบสองวินาที

เห็นวิธีการไล่ผีออกจากร่างของคุณป้าท่านนี้ แต่ว่าทีมข่าวของเราก็อยากรู้เพราะว่าในโลกโซเชียลเขามีข้อวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกและแง่ลบเยอะเลยเมื่อ
เราประจำจังหวัดนครราชศรีมา จึงเดินทางไปที่วัดสมานมิตร
ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ไปเจอกับพระอาจารย์ที่ดูในคลิป
พระอาจารย์ก็ดูคลิปของตัวท่านเองก็บอก

ซึ่งพระอาจารย์เป็นพระอาจารย์ป๋องนะคุณ
หรือว่าพระประหลัดจรูนโกสโล
พระอาจารย์ป๋องรองเจ้าอาวาสของวัดสมานมิตร
ซึ่งจริงนะพระอาจารย์ท่านเป็นพระชื่อดัง

แต่ว่าพระอาจารย์ป๋องก็อธิบายชี้แจงให้ฟัง
บอกว่าคลิปดังกล่าวนี้ถูกลูกศิษย์ถ่ายไว้

ตั้งแต่เมื่อประมาณปีพศ๒๕๖๒
แล้วโยมหกปีมาแล้วนะโยม ซึ่งตอนนั้นนะครับก็มีชาวบ้านเนี่ยนะฮะจากที่บุรีรัมย์ เขาพาคุณป้าท่านนี้มา แล้วบอกคุณป้าเนี่ยถูกปอบเข้า

เห็นแล้วล่ะว่าไม่ใช่ปอบหรอก
แต่ว่าคุณป้ามีอาการเหมือนทางจิตเล็กน้อย
เขาเรียกว่าจิตภาวะ
พระอาจารย์เลยใช้กุศโลบาย

แต่สุดท้ายก็สอนเรื่องธรรมะให้กับคุณป้าท่านนี้
ฟังเสียงพระอาจารย์ชี้แจงนะครับ

เขานี่แกจิตไม่ค่อยดี

ไปหาเขามาเดี๋ยวเขาบอกเป็นมาเป็นปีเดี๋ยวนะ
เป็นมาเป็นปีเดียวทีนี้ก็เกิดร้อน

เคสแบบนี้มีมาเยอะไหมครับมาบ่อยไหมครับ
โอ้ยังปะหลาย
แต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยจี้นั่นนี่เราแค่ก็พาคุยกันนี่แหละ

ใครเขาสงบสติอารมณ์ให้

แล้วก็พาเขาให้เพราะว่าถ้าเขาโวยวายมา
คือกุศโลบายที่ว่าให้เขาสงบสติไปให้เขาพูดจากความกลัวถ้าเราไม่
มีอะไรเลยเขาจะกลัว
พระอาจารย์ป๋องก็บอกว่าถือว่าเป็นกุศโลบายนะครับ
เพราะว่าคนที่มาส่วนใหญ่เกิดจากจิตวิตกหวาดระแวง
พอไม่มีสติก็ควบคุมร่างกายควบคุมตนเองไม่ได้อาตมาจึงใช้กุศ
พร้อมทั้งสอดแทรกธรรมะไปในตัว

จึงทำให้ชื่อเสียงของพระอาจารย์ป๋อง

อาจารย์ป๋องบอกทั้งที่จริงแล้วนะ
อาตมาก็คอยสอนเรื่องธรรมะ
มาทำบุญที่วัดอัตมาก็สอนให้ทุกคนทำความดี
หมั่นทำบุญรักษาศีลและให้เชื่อฟังพ่อแม่
แค่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองแล้ว

ที่ผ่านมามีคนที่อ้างว่า

แล้วมาให้พระอาจารย์ช่วยมีอยู่เยอะเลย
แต่ก็จะรดน้ำมนต์ให้ศีลให้พรนั่งพูดคุย
และส่วนใหญ่ก็จะพูดคุยเรื่องธรรมะ
จนทำให้โยมหลายคนมีสติอารมณ์ที่ดีขึ้น
พระอาจารย์ป๋องยืนยันว่าจะสอนธรรมะไปในตัวนะฮะ
คนทุกคนก็เป็นผีทั้งนั้น
คนตายแล้วเรียกว่าผีสุกคือเผาไหม้แล้ว
ส่วนคนที่อยู่คนที่เป็นอยู่นะคือผีดิบ
ยังคงต้องดำรงชีวิตต่อไป
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรการเป็นผีดิบ
ก็ต้องมีสติเป็นที่ตั้ง
ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ